ราม่าเรื่องตู้ปันสุกยังไม่จบค่ะ
ก่อนหน้านี้โอเรายิ้มได้เห็นคนไทยแบ่งปันกัน
ใครมีเหลือใช้ก็แบ่งปันสโลแกนใครไม่มีมาเอาไป
เหลือใช้ก็แบ่งปันผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ
บ้านอยู่ย่านสามเศษเธอบอกว่าก็ใช่ไง
ฉันอยากแบ่งปันก็เลยเอาตู้ส่วนตัวเนี่ยนะคะ
ไปวางหน้าบ้านแล้วก็เอาของไปใส่ไปใส่
ปรากฏว่าเมื่อวานซืนฝนตกหนักมาก
เธอก็เลยเอาป้ายแล้วก็ตู้กลับเข้าบ้าน
แล้วนี่ค่ะคุณกลายเป็นว่าชาวบ้านมาตะโกน
ตะโกนลักษณะคือกดกลิ่งรัวเลยอะอืม
บอกว่าเฮ้ยอันนี้มันเกินไปเปล่า
เป็นการคุกคามแล้วหรือเปล่ามันก็เป็นสิทธิ์ของเธอใช่หรือไม่
ที่เธอจะเอาตู้ไปวางไว้ตรงนั้นและถ้าเกิดว่าเธอจะยกตู้กลับเข้ามา
มันก็เป็นสิทธิ์ของเธอทำไมถึงทำกันแบบนี้
คุณเห็นภาพนะคะตะโกนค่ะบางคนเนี่ยถึงขั้นตำหนิเลยนะ
คนแก่คนพิการบางคนบอกว่าถามเลย
ไม่มีอะไรจะให้บ้างเลยเหรอมาตั้งไกล ได้อะไรก็เอามาเถอะ
อุตส่าห์มาแล้วอยากได้กลับไปให้คุ้มหน่อย
โอ้โหแต่ตอนนั้นเนี่ยเธอบอกว่าคือคุณเจ้าของบ้าน
คุณฉัดฤดีบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเธอไม่อยู่บ้าน ก็เลยเอาล่ะ
แม่บ้านเนี่ยที่ถูกโวยวายใส่เนี่ยโทรไปบอกนะคะ
แล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าไม่ปลอดภัยอยากให้เข้าใจพร้อมเพลียงกันว่า
เธอเนี่ยนะตั้งใจดีคิดดีทำดีอยากจะช่วยเหลือ
แต่การช่วยเหลือของเธอก็ต้องมีขอบเขตจำกัดช่วยเท่าที่ช่วยได้
เพราะก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรยอมรับนะคะนี่ไง
ดอกจันทร์เลยนะคุณผู้ชมยอมรับไงเพราะคุณเนี่ย
คุณมาขอแบบนี้ไงคุณมาคุกคามก็แบบนี้ไง
เดือดร้อนกันไปหมดแล้วคราวนี้คนที่อยู่ย่านนั้นนะคะ
คนที่เขาเดือดร้อนจริงแล้วเขากลายเป็นว่าไม่ได้ด้วย
เพราะอะไรเธอบอกว่ายอมรับเลยนะว่าตอนนี้ถอดใจ
และจะไม่ทำต่อไปอีกแล้ว เอานั่นไง
ตู้ยังไม่ได้วางเลยขนาดตู้ยังไม่ได้วางใช่
เราก็เลยเราก็เลยบอกว่าก็บอกเขาไปว่าเอาไปออกไปเอาป้าย
ออกไปเอาป้ายเก็บก่อนบอกให้เก็บป้ายแค่นั้นค่ะ
เขาก็ตะโกนใส่แม่บ้านบอกว่าไม่มีแล้วจะวางตู้ทำไมเว้ย
อย่างเงี้ยคือคนมองว่าเราแบบว่าโอ๊ยเวอร์พูดแค่นี้แล้วแบบ
โลกสวยอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อันนี้มันบ้านบ้าน
นะคะแล้วตอนที่เธอพูดเนี่ย
คุณในคลิปเนี่ยไม่ได้มีนะคะคุณผู้หญิงคนนี้ก็คือ
คุณฉัดฤดีเนี่ยเธอบอกว่าอาจจะเป็นความผิดของเธอเองแหละ
เอามาวางไว้ทำให้คนเข้าใจผิด
โทษตัวเองไปอีกนะคะคุณผู้ชม
คนที่อยากจะไปขอเขาเนี่ยอันนี้ตู้เดิมนะ

ใช่ คนที่อยากจะไปได้ของของเขาเนี่ยก็ต้องเข้าใจเจ้าของเขาด้วยนะคะ
เออเขาก็อยากให้อะแต่ถ้าทำแบบนี้เขาก็แบบโอ้โหเดือดร้อนนะคะ
ทีนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่ใช่เฉพาะจุดนี้จุดเดียวนะ
บางคนก็มาโกยกันเป็นครอบครัวนะ
นายกได้เห็นภาพนายกได้เห็นคลิปพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนะคะ
บอกเลยเมื่อวานนี้บอกว่ารับไม่ได้กับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น
เพราะฉะนั้นขอเลยนะหลังจากนี้อย่าให้เห็นภาพแบบนี้อีก
แต่ว่าอีกในหนึ่งนายกก็ขอบคุณภาคเอกชนแล้วก็ประชาชนที่ร่วมด้วยช่วยกัน
ร่วมแรงร่วมใจกันจัดทำตู้แบ่งปันสิ่งของให้กับคนที่เดือดร้อน
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนายกบอกว่าคนที่จะมาหยิบของเนี่ย
ท่านก็ต้องมีจิตสำนึกด้วยต้องรู้จักแบ่งปันเฉลี่ยกันไป
ถ้าเกิดว่าคุณไปทำแบบนี้ก็จะกลายเป็นว่าต่อไปเนี่ย
จะไม่มีใครแบ่งปันให้คุณแล้วนะคราวนี้แหละเดือดร้อนกันไป
ทั่วเลยนะคะฟังเสียงนายกรัฐมนตรีค่ะ
รับ ของเหล่านั้น นะจะต้องสร้างจิตสำนึกเขาให้สำหรับให้เฉลี่ยแบ่งปันให้คนอื่นเพราะฉะนั้นภาพที่ออกมานั้นผมยอมรับไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ขออย่าให้เกิดขึ้นอีกในสังคมไทยต่อไปนะครับต้อง
ถึงคนอื่นด้วย ถ้าท่านทำแบบนั้นต่อไปก็จะไม่มีคนไปบริจาค อืมอันนี้ท่านก็แสดงความเป็นห่วงมานะคะ
คุณทีนี้อีกหนึ่งเรื่องหลายคนก็ฝากบอกนายกไป
นายกตามให้ด้วยนะคะเพราะว่าบางคนเขาก็เดือดร้อนไง
เดือดร้อนโดยเฉพาะเรื่องของการลงทะเบียนรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท
ไปสำรวจดูที่กรมประชาสัมพันธ์
โอ้โหคนยังเยอะแบบนี้เลยเหรอคะ
นี่ใกล้จะปิดเรื่องรับเรื่องราวร้องเรียนแล้วนะ
พฤษภาคมนี้คนก็ยังทยอยไปกันเยอะมากค่ะ
นี่ที่กรมประชาสัมพันธ์ปรากฏว่าบรรยากาศเมื่อวานนี้ค่ะคุณค่ะ
คนก็แห่กันไปหลั่งไหลกันไป
สาขาอาชีพที่ได้รับผลกระทบจากพิษโควิด
และคิดว่าตัวเองเข้าเกณฑ์ที่จะได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนะคะ
คนที่เดินทางเมื่อวานนี้มาที่กรมประชาสัมพันธ์
นับจำนวนแล้วได้สักประมาณ สองพัน ชีวิต
ส่วนใหญ่คนที่เดือดร้อนเดือดร้อนเรื่องอะไรบ้าง
ก็เป็นกลุ่มที่ลงทะเบียนรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท
ลงทะเบียนไม่ผ่านก็คือไม่ผ่านตั้งแต่ต้น
สองบางคนลงทะเบียนแล้วลงหลายรอบเกินไป
จนกระทั่งถูกตัดสิทธิ์นะคะ
ทีนี้เมื่อวานนี้นักข่าวมีโอกาสได้ไปพูดคุยกับผู้อำนวยการ
สำนักงานตรวจสอบและประเมินผลกระทรวงการคลัง
คุณวัยคงทวีนะคะบอกว่าอยากแจ้งประชาสัมพันธ์อยากแจ้งประชาสัมพันธ์
ฝากบอกประชาชนว่ากระทรวงการคลังเนี่ยอันนี้อันนี้ที่ตั้งโต๊ะเนี่ย
เป็นการเปิดรับเรื่องราวร้องทุกข์ก็คือร้องเรียนเข้ามานะคะ
ไม่ได้เป็นการเปิดให้ทบทวนสิทธิ์ ห้าพัน บาท
เพราะฉะนั้นแล้วเอาล่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมฟังดีนะคะ
เปิดรับเรื่องราวร้องทุกข์เนี่ยแล้วก็ทบทวนสิทธิ์เนี่ย
มันหมดไปตั้งแต่เที่ยงคืนของวันที่สิบพฤษภาคม
ส่วนตรงจุดนี้เดี๋ยวจะหมดก็คือวันที่สิบห้าพฤษภาคม
เขาจะเก็บโต๊ะแล้วนะคะใครที่ยังไม่ได้รีบไปนะคะ
คำว่าร้องเรียนหมายถึงคุณมีปัญหาอะไร
ที่คุณลงทะเบียนไม่ได้ให้ไปปรึกษาเขา
ให้ขอความช่วยเหลือเนี่ยนะคะแต่คนที่ทบทวนสิทธิ์หมดสิทธิ์แล้วนะคะ

แล้วจริงแล้วเนี่ยร้องเรียนผ่านเว็บไซต์ก็ได้นะ
ไม่จำเป็นต้องไปนะคะนะ